คลิปนี้นะคะแชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะ
เป็นคลิปสุนัขตกลงมาจากตึกชั้นสี่
เป็นตึกของร้านท่านปู่หลังธนาคารไทยพาณิชย
ติดกับโรงหนังปากน้ำโพเก่ากลางเมืองนครสวรรค์

เพราะว่าเจ้าของตึกเขาออกมาชี้แจง

ไม่ได้ไล่สุนัขไม่ได้ทำให้สุนัขตกลงมาจากตึกค่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย โดดแล้วโอ้ยโดดแล้ว

มาแล้วอะ มัน
มันติดใช่ไหมน่ะ ติดมันกระโดด
จับผมไหม

ค้างสายไฟโอ้โหตกลงมาเลย
โอ้โหคุณผู้ชม เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งกว่าค่ะครับ
สุนัขตัวแรก ตกลงมา ตาย เอ้ยโดนแล้ว เออเห
ตัวที่สองตกลงมาค้างสายไฟแล้วกระแทกพื้น

แต่มีตัวหนึ่งลงมาก่อนแล้วแล้วตายไปแล้ว
คนโพสต์ก็ เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันติด

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ก็ไปคุยกับคนแถวนั้นเขาบอกว่า

เขาดูอยู่นานลุ้นอยู่นานคือได้ยินเสียงหมาร้อง
จู่เห็นหมาตัวแรกกระโดดลงมาตกลงมาจากดาดฟ้าลงมาตาย
สักพักอีกตัวหนึ่งตกลงมาค้างที่สายไฟแล้วหล่นลงมาที่พื้นบาดเจ็บ
ความสูงของตึกสี่ชั้นก็สูงเกือบยี่สิบเมตรนะคะ
คือตกลงมาจากดาดฟ้าชั้นบนสุด ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งอะ
ครับ อืม เราได้คุยกับผู้ที่เป็นเจ้าของตึกหลังนี้แล้วนะฮะนายคง
นายคงพฤษอุดมลาบบุญชัยอายุสี่สิบเจ็ดปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกว่าหมาที่เห็นในคลิปเนี่ยมันคือหมาจรจัด
ความจริงแล้วมันอยู่ในตึกร้างที่เป็นโรงหนังเก่าซึ่งปิดกิจการไปแล้ว
แล้วมันอยู่ติดกับบ้านของเขาอ่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะที่ผ่านมาเนี่ย
หมาจรจัดกลุ่มเนี้ยมันจะลักษณะตอนนี้เริ่มเป็นสัตว์ก็คือติดสัตว์ติดตัวเมียนะ
มักจะมาส่งเสียงเห่าหอนอยู่ในตึกร้างข้างบ้านเขาอยู่เป็นประจำ
แต่ในคลิปที่ท่านเห็นเนี่ย นายคงพฤษบอกว่าเขาไม่รู้ว่า
หมาจรจัดที่มันอยู่ตึกร้างข้างบ้านเขามันมาโผล่ที่ดาดฟ้าบ้านเขาได้ยังไง
ทีนี้เขากับครอบครัวก็กลัวหมาจรจัดไม่มีใครกล้าไปไล่
ก็โทรไปหาคนรู้จักให้มาช่วยไล่หมาให้หน่อยแต่ไม่มีใครมาเพราะมันดึกแล้ว
เขาก็คิดว่าก็ไม่เป็นไรปล่อยไปเดี๋ยวมันคงออกไปเอง
มารู้อีกทีอ้าวเนี่ยฮะเห็นในคลิปเนี่ยตกตึกไปตายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งบาดเจ็บ
ยืนยันว่าไม่ได้ไล่ไม่ได้ทำร้ายสุนัขอย่างแน่นอน
มันจะมาหาจะมาหาไอ้ขาวเพราะไอ้ขาวมันเป็นหมาตัวเมียส่วนใหญ่ที่มานี่หมาตัวผู้ทั้งนั้นเลย มาก็เจ็ดแปดตัวมากัน ผมก็จำไม่ได้มันตัวไหนบ้างมันมันเยอะ ก็คือตึกร้างที่อยู่นี่คือมันติดกับบ้านเรา
ใช่โรงหนังนี่มันปิดตัวมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว ผมก็ไม่เคยขึ้นไปข้างบนสักทีนะ
มันเพราะมันล้างเราก็ไม่กล้าขึ้นไปเราก็ไม่รู้อยู่ดีดีมันมันปีนจากเนี่ย
ทางโรงหนังปีนข้ามข้ามมาหลังคาบ้านผมได้ยังไง
ผมก็ยังสงสัยมันเข้ามาเข้ามาได้ไงนี่นี่คือเหตุผลไง
คืออยากให้ช่วยลงข่าวนิดนึงว่าหมามันกระโดดลงมาเอง
ผมไม่ได้ไปทำอะไรมันตอนที่มันโดดลงมาเนี่ย
ผมยังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเลยแล้วผมโทรตามคนมาแล้ว
แต่เขาบอกมันดึกดึกแล้วเขาเลยไม่สามารถมาช่วยจับ
ได้เขาบอกเดี๋ยวตอนเช้าเขาจะมาช่วยจับให้
ผมก็เลยคิดว่าเออให้มันเดินข้างบนไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวตอนเช้าโทรตามอีกที
นึกว่าอยู่ดีมันจะกระโดดลงมาเลย
นี่ที่เจ้าของตึกเขาชี้แจงนะฮะว่ามันเป็นแบบนี้
มันส่งสงส่งเสียงหอนเห่าอะไรก่อนจะโดดลงมาเนี่ย
ส่วนตัวที่มันเจ็บเนี่ยพอมันตกลงไปแล้วมันวิ่งหนีตะเลิศไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ
ตัวที่ตายนี่ทางเทศบาลเขาก็เอาซากนะไปดำเนินการแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ